อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เขาถูกแชร์บนโลกโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับ
คือมีคุณยายท่านหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
คือท่าทางไม่ค่อยจะดีดูแล้วน่าเป็นห่วง
เพราะออกซ้ายออกขวาน่าเป็นห่วงจริงแต่สุดท้ายเรื่องนี้จบลงด้วยดีครับ

ผมขับประคองหลังมาให้เป็นกิโลเลยนะครับเนี่ยอันตรายนะยายคนเนี้ย

มากๆแกงอกแงกงอกแงกงอกแงกไปเรื่อยเลยเนี่ย
ตั้งแต่หน้าโลตัสมาแล้วครับ

ขับช้าสายซ้ายสายขวาคือไม่ได้ขับเร็ว
ขับช้าค่ะแต่ว่าเอ๊ะยังไงเหมือนไม่แข็งอะ
ใช่คือด้วยความที่เป็นผู้สูงอายุไง
อาจจะไม่ถนัดอาจจะไม่ขับขี่ด้วยความชำนาญ

ออกซ้ายทีออกขวาทีอันนี้น่ากลัวมาก
คนที่เขาขับรถตามหลังมาเหมือนกับว่าก็คอยกันทางให้

จากรถด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูไปเรื่อยครับก็อดเป็นห่วงไม่ได้จริง
สรุปคุณยายแกขับรถออกมาแบบนี้เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ออกมาแบบนี้เนี่ยอันตรายนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็นำคลิปไปแชร์ลงในเฟซบุ๊ก

ว่าเป็นห่วงยายค่ะ เป็นญาติใครรบกวนดูแลคุณยายหน่อยนะจ๊ะมันอันตรายมาก
งานนี้นะครับชาวเน็ตเขาแชร์กันไปเยอะครับเรื่องราวนี้นะฮะโอ้โหแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะเยอะเลย
แต่ส่วนใหญ่เขามาชื่นชมคนที่ถ่ายคลิป
ถามว่าทำไมต้องมาชื่นชมคนที่ถ่ายคลิปเล่า
ก็เขาน่ะ ลงจากรถและอาสาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งคุณยายจนถึงบ้านอย่างปลอดภัย
นี่ครับเรื่องราวดีเกิดขึ้นครับในบนท้องถนนนี่แหละครับที่มีแต่ความเร่งรีบ
แต่ผู้ชายคนนี้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้เขาจอดนะแล้วก็ไปช่วยคุณยาย
เอางี้ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งยายเลยดีกว่าจะได้ปลอดภัย
ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อแล้วก็สอบถามเหตุการณ์จากพลเมืองดีคนนี้ที่ทั้งถ่ายแล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งคุณยายนะครับ
นี่คนนี้ก็คือคุณสุภาชัยอำภาวาหรือว่าเป๊กอายุ สามสิบสี่ ปีเขาเล่าว่า
ไปพบกับคุณยายที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนในเขตตำบล
ตัวเขาเห็นคุณยายขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วใจไม่ค่อยดีเพราะสายไปสายมา
แล้วขับย้อนมาเหมือนจะชนรถเขาด้วยมีอยู่ช่วงนึงเขาว่าอย่างนั้นนะ
ตัวเขารู้สึกเป็นห่วงเลยชวนภรรยาขับรถคอยประคองด้านหลังให้
แล้วเดี๋ยวเขาจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งยายเอง
ขับไปสักพักเขาบอกว่าไม่ไหวจริงน่ากลัว

ใช่ครับแล้วเขาก็ถามไงคุณยายทำไมถึงมาขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ล่ะครับ
ยายก็บอกว่าปกติเนี่ยจะมีคุณตาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ให้
แต่วันนั้นคุณตาไม่สบายแล้วครับแล้วคุณยายแกมีเหตุจำเป็น
จะต้องขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อข้าวต้มในตลาด
เอาไปให้ใครเอาไปให้คุณตานั่นแหละ

เนี่ยครับและด้วยความที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่เก่งเท่าไหร่
ก็คือขับไม่แข็งอะ ก็เป็นอย่างเงี้ยก็เลยใส่ไปใส่มา ค่ะ
แล้วยังไงอะทำไมไม่ให้ลูกหลานเขาขับมาให้ นั่นสิ
ยายบอกว่าก็อยู่กับตาอาศัยกันอยู่เพียงแค่สองคน

ลูกหลานก็ทำงานอยู่ต่างประเทศกันหมดแล้ว

ยังไงต้องขอปรบมือชื่นชม
ให้กับคุณสุประชัยด้วยนะครับพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยคุณยายกับเหตุการณ์นี้ครับ
ค่ะเรียกว่าแบบไม่เพิกเฉยนะคะเห็นอะไรที่ไม่น่าจะปลอดภัยแล้วเราช่วยได้ก็ช่วยกัน